ขับรถขับราตรวจสอบสภาพร่างกายด้วยนะคะ

มีหนุ่มคนนึงจะขับรถไปหาลูกเมีย

ไปประสานงากับรถอีกคันนึงนะคะ
ทำให้มีผู้บาดเจ็บไปถึงสามคนด้วยกันค่ะ

พร้อมกับอุปกรณ์ตัดถ่างก็ต้องเข้าช่วยเหลือ

มั่นคงสองคลองในถนนสุขุมวิทย์
ตำบลสองคลองในอำเภอบางปะโกงค่ะ

แล้วก็นางสาวนุกูลไกรวันศิลป
ที่เบาะโดยสารเนี่ยบาดเจ็บติดอยู่ในรถค่ะ

แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลบางประกงนะคะ

มีนายสกลการะพักดีได้รับบาดเจ็บ
เจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลจุฬารัฐสิบเอ็ด
นายสกลเนี่ยเขาเล่าให้ฟังนะคะว่า

เขาวูบค่ะแล้วก็หลับใน
รถก็เลยไปพุ่งชนคู่กรณี
จนพังเสียหายแล้วก็บาดเจ็บ